คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
บุรีรำมีอุบัติเหตุรถยนต์ที่เพิ่งกลับจากเยี่ยมญาติ
เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้นนะครับ
แล้วก็พลิกคว่ำไปหลายตลบติดอยู่กับต้นไม้ข้างทาง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกันติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถเก่งนิสันสีเทา
ที่อยู่ในสภาพพังยับเยินพิงกับต้นไม้ข้างทาง
เพื่อช่วยเหลือนางสาวธันริกาบัวเครืออายุ สามสิบห้า ปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บถูกอัดติดคาพวงมาลัยอาการสาหัส
ซึ่งขณะช่วยเหลือมีน้ำมันรั่วไหลออกมาจากตัวรถจำนวนมาก
กู้ภัยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง จึงสามารถช่วยเหลือออกมาจากซากรถได้สำเร็จ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนคือนางสมัยศรีทองอายุ สามสิบแปด ปี
และเด็กชายวัยสิบขวบได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกและมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายจุด
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าสำนักงานหน่วยป้องกันรักษาป่าเขากระโดงตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ใกล้กันพบเสาไฟฟ้าส่องสว่างถูกรถชนหักหนึ่งต้น ต้นไม้หักอีกสามต้น
นางสมัยผู้บาดเจ็บเล่าว่าเพิ่งเดินทางกลับจากเยี่ยมญาติที่จังหวัดอุบลราชธานี
และกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอลำปลายมาศพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่ๆรถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างและต้นไม้ข้างทางทำให้รถพลิกคว่ำไปพาดติดอยู่กับต้นไม้
กับลูกชายวัยสิบขวบ จึงตะเกียกตะกายออกมานอกรถ โชคดีที่รอดชีวิตมาได้
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายสะอาดนุษย์เปล่ง
อายุห้าสิบปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่บนกระจกหลังรถแท็กซี่สีชมพู

กระจกหน้ารถมีร่องรอยถูกกระแทกจนกระจกแตก
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีบาดแผลที่ใบหน้าและลำตัว
แขนและขาขวาหักจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าทางเข้าโรงเรียนพิทักษ์นครินทร์
ถนนสามสี่ห้าตะบนบางคูวัดอำเภอเมืองปฐุมธานี

ขณะขับรถลงจากสะพานบางขู่วัด

จู่ผู้บาดเจ็บก็วิ่งออกมาจากข้างทาง

ทำให้พุ่งชนจนกระแทกกับกระจกหน้ารถ
แล้วกระเด็นลอยไปตกที่กระจกหลัง

ถูกเสร็จกระจกบาดขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

และยังไม่ได้แจ้งข้อหากับคนขับรถแท็กซี่

ซึ่งต้องสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือชายสองคน
ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บริเวณจุดกลับรถ

ถนนสายสระบุรีลมศักดิ์ตำบลหนองไผ่
ล้กันพบรถกระบะนิสันนาวาร่าสีแดง

และพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถพาภรรยาไปทำธุระ

ตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดเพื่อกลับรถ
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนเต็มแรง

หลังขี่รถจักรยานยนต์ตกร่องระบายน้ำ
ริมถนนภายในนิคมอุตสาหกรรมปินทองสาม

รอปภที่ดูแลอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
ถนนเส้นนี้ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
ร่องระบายน้ำมีความลึกถึงสี่เมตร

ก็อาจจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้